คุณผู้ชมคะอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะบางทีเวลาที่เราทะเลาะกัน

จะให้ดูคลิปเหตุการณ์นี้ค่ะกระบะที่เปิดศึกทะเลาะวิวาสกลางถนนค่ะ
โอ้คุณผู้ชมเห็นไหมจริงเราเล่าข่าวนี้คุณผู้ชมฟังแล้ว
เป็นคลิปความคืบเป็นคลิปเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

ลงมามีทั้งคว่างรองเท้าใส่อีกฝ่ายนึงก็เอาไม้ฟาดกลับ
เอาไปหยิบก้อนหินก้อนอิดมาเอามาทุ่มใส่คู่กรณี
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อยี่สิบสี่ที่ผ่านมานะคะ
จุดตรงนี้อยู่ที่สมุทรปราการที่ซอยทัพทิมค่ะ

เพราะว่าเราไปคุยกับพนักงานส่งเอกสารที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยนะ
เขาก็บอกว่ากระบะสองคันจอดคู่กันอยู่แล้วรถติดยาวเลย
เขาก็เลยถ่ายคลิปกันคลิปนี้เอาไว้เดี๋ยวลองฟังคนเห็นเหตุการณ์หน่อยนะคะ
มีเสียงรถเบรก เจอาร์แล้วก็รถจอดกันเป็นแถวเลย สักพักหนึ่งลุง ลุงเขาลงลงมาจากรถแล้วก็ถือไม้ออกมา ลุง ลุงนี่คือคนขับรถกระบะคันหน้า ใช่ใช่เขาถือไม้ถือกระบองอะไรออกมาแต่ทีนี้ผมก็เลยแบบว่าเออ หรือว่ามันไม่ดีแล้วก็คือกลัวจะแบบ จะทุบรถกันจะตีกันอะไรเงี้ยหัวเราะตั้งแต่ เขาถ่ายไว้เป็นหลักฐานว่าเออใคร
ทำอะไรยังไง ใช่ครับ แล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเลย ไอ้ตอนนั้นเหตุการณ์มันมันรถรถกระบะสองคันมันยังไง ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะปาดกันมาแหละเพราะผมก็ไม่เห็นเหมือนกันพอมาเห็นอีกทีก็คือตอนเขาลงมาแล้วถือไม้ลงมาแล้ว
ทีนี้เราก็สอบถามความคืบหน้าแล้วค่ะต้องสอบถามไปที่ผู้กำกับ
ซึ่งท่านบอกว่าตอนนี้นะให้ชุดสืบลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
รู้ชื่อคนครอบครองแล้วคือพัทริการผินแหอายุยี่สิบห้าปี
แล้ววันที่เกิดเหตุนั้นน่ะ สามีค่ะเป็นคนขับรถคันนี้
แล้วตอนนี้สามีอยู่ระหว่างรอมอบตัวที่จะดำเนินคดีต่อไปด้วย
ส่วนอีกคันนึงคุณผู้ชมคือสีมันใกล้เคียงกันมากนะ
ตำรวจกำลังตามสืบอยู่จะจะได้รู้ว่าใครเป็นคนครอบครอง
วันนั้นใครขับขี่ด้วยจะตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เพราะถือว่ากรณีนี้โอ้ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่ใช้รถใช้ถนนน่ะนะคะ